แล้วดูดิเนี่ยเห็นก็แบบอยากกินแล้ว
คุณผู้ชมแน่นอนข้าวหลามเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วที่หนองมน
แต่ถ้าคุณเคยลองร้านไหนมาแล้วดูร้านนี้อยากให้ลองร้านนี้
เพราะร้านนี้ข้าวหลามแม่นิยม ขายมาตั้งแต่ สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม โ ห

นี่แล้วเขาใช้วิธีแบบโบราณนะไม่โบราณได้ไง
ก็เจ้าของบ้านและเจ้าของสวนอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้ว

ยายนิยมสร้อยสนครับร้านนี้เนี่ยโอ้โหข้าวหลามแม่นิยมอย่างที่บอกไป

ด้านหน้ากัน เห็น เลย นี่ ค่อยๆ หยอด ค่อยๆหยอดแบบ นี้

ทางไปหาดวรรณภาครับ
ข้าวหลามแม่นิยมเนี่ยเป็นข้าวหลามเผาฟืนนะแบบโบราณ
ที่สำคัญมีเคล็ดลับคือกาบมะพร้าวเป็นวัสดุในการเผา
แล้วคือถ้าเกิดเผาฟื้นอ่ะคือมันจะมาหอม
ใช่แล้วก็ไอ้กาบมะพร้าวที่ไม่ไหม้เนี่ย
มาแล้วนะหลานนะ ทำไม ยายเสียงเหมือนดอมเลยวะ สมัยก่อนเนี่ยหลานเบิร์ตสมัยก่อนเนี่ยยายหาไปขายตามงานวัด โอ้หลานเบิร์ตขายไม่ค่อยได้ ไม่รู้ ครับ เอาทำไมอะ
เป็นแถวแล้วก็ใส่ไฟไฟต้องสม่ำเสมอนะ
ใช้ฟืนนะใช้ฟืนเศษไม้กาบมะพร้าวเป็นหลักเลย ขุดดินเป็นร่องแล้วก็เอากระบอกข้าวหลามวางเรียงวางเรียง เป็นแถวแล้วก็ใส่ไฟไฟต้องสม่ำเสมอนะ เออเหมือนเราอ่านข่าวเราก็ต้อง ฮะ อ่า ครับ
เหมือนเผาข้าวหลามนี่แหละ

ยายนิยมยังเล่าต่อตอนนี้มันมีข้าวหลามช็อตขายด้วย

พี่เบิร์ต ถนัดกระบอกสั้นนะ อ่าอ่าค่ะ
ข้าวหลาม ช็อตแบบ เออใช่ใช่ สั้นๆ เล็กๆอะนะ

ข้าวหลามช็อตแบบนี้จะไม่เอาเพราะกระบอกเล็ก

ปรับเปลี่ยนตามสภาพภูมิอากาศด้วย ครับ

พร้าวอ่อนเม็ดบัวแปะก๊วยก็ใส่มาด้วยนะฮะ
นี่ฮะถ้าไปไม่ถูกสั่งซื้อก็ได้ ค่ะ

แล้วก็เบอร์ โทรศัพท์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด เก้า นี่
นี่ขึ้นเบอร์ไว้ให้หน้าจอแล้วนะ